กลับมาดูเรื่องราวที่เขายังคงติดตามกันอยู่นะคะ
ก็คือคดีพอโรงเรียนอยู่ที่นครราชศรีมา

มีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนชั้นม๒ในโรงเรียนตัวเอง
แล้วก็มีการพูดคุยทางไลน์ในเชิงชู้สาว

และทำให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการสอบสวน

เพราะว่าเด็กอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองนะคะ
ตอนนี้คดีนี้ถือว่ามีสองผู้สองคน

พอนี่เป็นคดีเกี่ยวกับเด็กสองคน
ซึ่งไม่ใช่เด็กสิบสี่ปีคนนี้นะอันนี้ย้ำก่อน
ก็คือเป็นเด็กที่ถูกบอกว่าจะเอาไปส่ง
เอาไปส่งที่การเข้าค่ายเข้าค่ายลูกเสือ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุสิบห้าปี

เพราะว่าเด็กม๓ครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาแจ้งความบอกว่าเด็กม๓ไปกระทำชำราวลูกเขา
ในเหตุการณ์นี้มันมีสองสามคดีซ้อนกันอยู่

ไม่ว่าจะคดีที่เกี่ยวข้องกับพอเช้า
ไม่ว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กชายม๓
ไม่ว่าคดีที่เกิดขึ้นจากที่
ผู้ปกครองของเด็กหญิงสองคนเข้าแจ้งความผอ.

แล้วก็คาดว่านะจะแจ้งความกลับ
ว่าลูกชายถูกเด็กมสองข่มขืน

ก่อนเปลี่ยนใจในเวลาต่อมา
คือเรื่องนี้มันจะยาวไปเรื่อยแล้วนะ

สถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่นครราชศรีมาค่ะ
ตั้งใจจะให้ดำเนินคดีกับเด็กหญิงม๒
ที่เป็นอดีตแฟนสาวของลูกตัวเองเนี่ย
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวลูกชายของตัวเอง
หลังจากที่เด็กทั้งคู่อยู่กินกันเนี่ยนะคะ

ก็คืออยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ภายในบ้านประมาณ๑ปี
และก่อนหน้านี้แม่ของเด็กหญิงก็เข้าแจ้งความ
ดำเนินคดีกับพอโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ในข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี

เพื่อการอนาจารย์และข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี

หลังจากที่พบพนักงานสอบสวนและแม่ของเด็กชายเปลี่ยนใจนะ
บอกว่ายังไม่แจ้งความดำเนินคดีกับเด็กหญิง
ตอนแรกบอกว่าจะไปแจ้งความว่าเด็กหญิงในข่มขืนลูกตัวเอง

แม่ของเด็กชายม๓ก็เปิดเผยว่าลูกชายตน
อยู่กับเด็กหญิงม๒ด้วยกันตั้งแต่ต้นปีหกศูนย์

กระทั่งเด็กหญิงคนนี้มสองเนี่ย

จนเกิดเรื่องแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันเนี่ยนะ
นะครับตัวของลูกชายเธอเนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อหาใช่ไหมจากแม่ของเด็กหญิงม๒
แจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำชำราว

ใช่ฮะทำให้เด็กม๓ต้องมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ทีนี้แหละครับแม่ของเด็กชายมสามก็ปรึกษากับทนายความ
บอกว่าตอนที่ลูกชายของเธอได้เสีย
ได้เสียกับเด็กนักเรียนหญิงม๒
ขณะนั้นลูกชายของเธอก็อายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้น
ดังนั้นจึงจะแจ้งกลับเหมือนกัน
ว่านักเรียนหญิงมสองก็พรากผู้เยาว์
และกระทำชำราวลูกชายของเธอเช่นเดียวกัน
ตอนแรกจะแจ้งข้อแจ้งคดีนี้

แต่ทีนี้พอพูดคุยพูดไปพูดมากับพนักงานสอบสวน

เพราะว่าปรึกษากับพนักงานสอบสวนแล้วว่า
ถ้าลูกชายเป็นผู้บริสุทธิ์อย่าใช้วิธีนี้

คดีจะมีความยุ่งยากมากยิ่งขึ้น
พนักงานสอบสวนก็เลยได้นัดเด็กชาย

ก็คือที่แม่ของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีแจ้งไว้นะคะ
ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาพระฤหัสบดีนี้
โดยได้นัดหมายกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
จะต้องเข้าไปร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วย
ขณะที่นายณฐาพบบุญทองโท

โรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคี

นัดหมายให้มารับทราบข้อกล่าวหาเหมือนกันนะคะ

วันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้

คดีมันจะยุ่งยากมันจะวุ่นวายมากยิ่งขึ้น

แล้วไปแก้ต่างในชั้นศาลเองดีกว่าค่ะ